เหลือเวลาอีกไม่ถึงสองสัปดาห์จะได้คำตอบว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน
ช่วงเวลาของการหาเสียงที่ผ่านมา
หลายสำนักได้สำรวจความเห็นของประชาชน
ซึ่งผลที่ได้ก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง

จะชิงจังหวะและโอกาสอย่างไร
จะสร้างความเชื่อมั่นได้มากน้อยแค่ไหน

ก็จะมีคะแนนเหนือกว่าคู่แข่งพักอื่น
การเมืองครั้งนี้เนี่ยคนมองอยู่สองเรื่องนะครับ

ที่จะเห็นความหวังว่าจะดีขึ้นไหม

อยากจะเลือกเพื่อให้ครั้งหน้าแย่กว่าเดิม

การแบ่งฝ่ายที่ชัดเจนของสองคั่วการเมือง
ย่อมต้องมีกองเชียร์เป็นของตัวเอง

ทั้งในเรื่องจุดยืนและนโยบาย

กองเชียร์ของฝ่ายเสรีนิยมอยู่ที่ สี่สิบ

แต่การจะได้คะแนนจากกลุ่มนอกกองเชียร์อีก สามสิบ
ที่พร้อมจะสวิงคั่วได้ทุกเวลา
ความชัดเจนจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก
และพักที่มีจุดยืนได้แสดงให้เห็นแล้วว่า

อาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์เล็กๆแล้วกัน

ก็คือมีการ เทเสียง
มีการเทเสียงนะฮะว่าน่าจะลองน่าจะไปเลือก

จริงปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
และเวลาที่เหลืออยู่อีกแค่สองสัปดาห์
ปัจจัยอะไรที่จะเป็นตัวพลิกเกมให้กระแสเปลี่ยน
จนนำไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้

วันนี้ประชาชนเรา ต้องการของจริง
แน่นอนแต่ละพรรคอาจจะมีความผิดพลาด

บางพรรคปัจจุบันในอดีตบ้าง

แต่ผมใช้คำว่านาทีนี้ประชาชนต้องการของจริง
ถ้าพักที่ อาจจะยังไม่จริงยังไม่ชัดเจนอะไรเนี่ยบางอย่าง

พรรคที่ที่เอาความจริงมาพูด มากที่สุดเนี่ย นะครับน่าจะได้ไป
วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะเป็นการพิสูจน์อีกครั้ง
ว่าผลโพลที่ออกมาจากสำนักต่างจะเป็นจริง
หรือว่าจะกลายเป็นการหักปากกาเซียน
ปัจจัยที่จะนำไปสู่ชัยชนะนอกจากกระแสแล้ว
กระสุนยังออกฤทธิ์พลิกเกมได้ทุกเวลา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
สวัสดีครับ